ไปดูต่อกันที่นักแสดงรุ่นใหญ่พี่ทองขาวกันบ้างดีกว่านะครับ

เห็นแกฟิตปังแบบนี้แน่นอนว่ามีแพลนจะปั๊มทายาทนั่นเองนะจ๊ะ
โควิดซากันไปแล้วค่ะปีนี้พี่ทองขาวห้าสิบเจ็ดแล้วนะคะ

กลับมารับงานละครรัวสามเรื่องรวดค่ะ
ก็ต้องขับรถไปกลับบ้านที่ราชบุรี

เพราะว่าแฟนสาวน้องมิวเนี่ยอาสามาเป็นเพื่อนทุกครั้งเลย
แล้วไปมาคุณขานับเวลานะสามปีแล้วนะ

สยบพวกปากหอยปากปูพี่เขาว่าอย่างนี้
ที่เคยแช่งเอาไว้ว่าคู่นี้ไปกันไม่รอดหรอกเดี๋ยวเขาก็เลิกกัน
บอกให้รู้เลยว่าพี่ทองขาวเนี่ยเขาแพลนปั๊มลูกปีหน้า

เท่าไหร่รู้ไหมคุณ ช่องเราเลย สามสิบสองเออไม่ใช่ปัญหา พี่ทองขาวบอกว่า เท่าไหร่คะ
คุณพ่อคุณแม่พี่ทองขาวเองเนี่ยก็อายุห่างกันตั้งสี่สิบปีแน่
เรียกได้ว่าทุกอย่างตอนนี้แฮปปี้ดีสุดค่ะ
ดีฮะ happy happy happy มีความสุขทุกวัน
เขาเป็นคน อารมณ์ดี
นี่ก็คือพิสูจน์ให้เห็นว่าจริงแล้วคือคบด้วยใจจริง ใช่
ใช่ใช่บางคนบอกสามเดือนนี่สามปีแล้ว
โคตรเร็ว ผมผมเกิดมาเนี่ยพ่อผมหกสิบ แม่ผม
ยี่สิบ
จริงแม่ผมมีสี่สี่เอ่อ
พ่อผมมีสี่สี่ สี่ภรรยา
น่าจะน่าจะครับ